ซึ่งก่อนอันนี้เราทราบพอดีว่ามีเหตุการณ์สำคัญ

ซึ่งถือว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งสารที่สำคัญ

หัวหน้าอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
มีประชาชนนักท่องเที่ยวต่างเดินทาง
มาถ่ายรูปบริเวณหน้าถ้ำหลวงพร้อมมาสักการะกราบไหว้สารเจ้าแม่นางนอนกันเป็นจำนวนมาก
เช่นเดียวกับในช่วงนี้มีการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบหก เชียงไฮ้เกม ก็มีนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่จากจังหวัดต่างๆเดินทางมาท่องเที่ยวและถ่ายรูปเก็บไปเป็นที่ระลึกด้วยเช่นกัน บริเวณหน้าถ้ำหลวงถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดเชียงรายนะครับที่มีนักท่องเที่ยวนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่ที่เดินทางมาทำการแข่งขันกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้
ท่องเที่ยวแล้วก็ขอพรศาลเจ้าแม่นางนอนกันครับ แม้จะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเดินเข้าไปในถ้ำหลวงได้ แต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ดูตื่นเต้นที่ได้มายืนถ่ายภาพ
และกราบไหว้สารเจ้าแม่นางนอน เช่นเดียวกับสองนักกีฬาเทเบิลเทนนิสจากนครราชสีมา
ที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศหน้าถ้ำหลวงและขอพรให้คว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งนี้ให้ได้
เนื่องจากครั้งที่ผ่านมาได้เพียงแค่เหรียญทองแดงเท่านั้น
ขอพรอยากได้เหรียญทองกลับบ้านค่ะ ครั้งที่แล้วได้เหรียญทองแดงค่ะ
มาขอพรขอให้ได้เหรียญทองนะครับ จากปรากฏการณ์ทีมหมูป่าติดถ้ำและโด่งดังไปทั่วโลก
ซึ่งนอกจากนักท่องเที่ยวไทยแล้วยังทำให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติให้ความสนใจเดินทางมาด้วยเช่นกัน
และเชื่อว่าตลอดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
จะมีนักท่องเที่ยวนำรายได้สู่ประเทศและจังหวัดเชียงราย
ตามวัตถุประสงค์ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ที่ส่งเสริมกีฬาและ การ ท่องเที่ยวให้ เดิน ควบคู่กันไป P Y ก่อนเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของ

เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน